คุณผู้ชมครับโหผมเอาหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐมา
ให้คุณผู้ชมได้ทราบข่าวนี้กันเลยนะครับ
เรื่องของหัวหมูนะครับ
เราเห็นภาพนี้เราก็นึกว่าโอ้โหเขามีพิธีเส้นไหว้หัวหมูกันตามปกติ

เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร

บอกว่าราคาตกต่ำหนักในรอบแปดเดือน
แล้วก็มีผลเสียหายกว่าหมื่นล้านบาท
เมื่อวานนี้ก็เลยจัดพิธีเส้นไหว้หัวหมู
ไปพร้อมกันทั่วประเทศคุณ

ตั้งโต๊ะเส้นไหว้หัวหมูกี่หัวรู้ไหมฮะ
เป็นการเรียกร้องให้รัฐบาลหันมาสนใจ
รวมถึงต่อต้านรัฐบาลไทย
ในการหาบรือการนำเข้าหมูจากสหรัฐนะครับ
ฟังเสียงสะท้อนเรื่องของความเดือดร้อน
ของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรกันหน่อยนะครับ
นายสุรชัยสุธิธรรมนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ

จากราคาหมูที่ตกต่ำสะสมมากกว่า สิบ เดือน
ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูไม่สามารถแบกรับภาวะขาดทุน
ต้องเลิกเลี้ยงแล้วประมาณร้อยละยี่สิบจากจำนวนผู้เลี้ยงหมูทั้งประเทศ
รวม หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน รายนะครับ
ช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาโอ้โหยิ่งหนักเลยคุณ
ประสบปัญหาอย่างหนักเกิดความเสียหายทั้งระบบ
คิดเป็นมูลค่า แปดพันสี่ร้อย ล้านบาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท
หรือว่าขาดทุนเฉลี่ยรายละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับ
สาเหตุเกิดจากราคารับซื้อหมูหน้าฟาร์มอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าต้นทุนมาก
โดยปัจจุบันมีการรับซื้ออยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น
ขณะที่ต้นทุนปลาเข้าไป หกสิบสอง บาทต่อกิโลกรัมแล้ว
ก็สวนทางกับราคาขายหมูเนื้อแดงหน้าเขียงที่ปัจจุบันราคาดีขึ้น
จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด บาทถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูบอกว่าอ้าวหน้าเขียงหน้าร้านทำไมราคาสูง
แล้วหน้าฟาร์มล่ะทำไมราคาตกต่ำเหลือเกินนะครับ
ก็นายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติบอกต่อไปว่า
ปลายเดือนนี้จะส่งตัวแทนเข้าหาบรือในการประชุม
คณะกรรมการนโยบายพัฒนาหมูและผลิตภัณฑ์หรือว่าพิกบอร์ด
เพื่อของงบประมาณ สี่สิบ ล้านบาทมาระบายลูกสุกรออกจากวงจรการผลิต
โดยการแปรรูปเป็นหมูหันอีก แปดหมื่น ตัว
แต่หลายคนเห็นแบบนี้ก็สงสารนะตอนที่เห็นเขาหันอยู่เนี่ยฮะ
แต่ว่าถ้าขึ้นโต๊ะแล้วก็เป็นเมนูอร่อยนะครับ
ส่วนที่ผมบอกไปคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ย
จังหวัดทั่วประเทศนะครับทั้งโอ้เหนืออีสานกลางใต้ออกตกเนี่ย
เขาจัดพิธีเส้นไหว้หัวหมูไปพร้อมกันนะครับ
เพื่อเป็นการที่จะต้านรัฐบาลในการนำเข้าหมูสหรัฐนะครับ
แล้วก็บอกว่าหมูไทยมีเยอะแล้วปลอดภัย
ันหมูไทยปราศจากหมูเนื้อแดง

แล้วบอกว่าไทยถือว่าเป็นครัวโลกที่ส่งอาหารออก
ดังนั้นไม่จำเป็นเลยนะครับต้องนำข้าวหมูเนื้อแดงจากสหรัฐ
แม้ว่าตอนนี้ทางภาครัฐเองจะยังอยู่ในขั้นตอนของการ
หาบรือกับสหรัฐอเมริกานะครับ
แล้วก็เห็นว่าโอ้โหทั่วโลกถูกสหรัฐอเมริกดดัน
ในเรื่องของการรับซื้อหมูจากสหรัฐนะครับ
โดยที่นี่นะครับก็คือที่สวนหย่อมเสียงตึง

สมาคมผู้เลี้ยงสุกรและเกษตรกรได้จัดพิธีเส้นไหว้หมู
แล้วเขาบอกว่าถือเป็นการเสริมสิริมงคลด้วยนะครับ
จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่อำเภอหาดใหญ่
ที่นี่ใช้หัวหมู ห้าร้อยห้าสิบเก้า หัวมาวางเรียงราย

เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาครับ
อกจากนี้ไปดูในอีกหลายพื้นที่หลายจังหวัด

ชนบุรีสงขลานครราชศรีมาเชียงใหม่

เขาก็มีการเส้นไหว้หัวหมูเหมือนกันนะ
โดยที่ชนบุรีนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ หัวนะคุณ ครับ
ที่ราชบุรีนะฮะก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หัว

ภาคใต้ที่หาดใหญ่ที่สงขลา ห้าร้อยห้าสิบเก้า หัว
ภาคกลางเขาจัดที่สระบุรีก็เส้นไหว้สี่ร้อยหัว
แล้วก็ภาคอีสานจัดที่นครราชศรีมา สี่ร้อยสอง หัวนะคุณ

ก็แสดงให้เห็นว่าผู้เลี้ยงสุกรไทยมีศักยภาพในการผลิตหมู
คุณภาพที่ปลอดสารเนื้อแดงนะครับพร้อมจะเป็นครัวโลก
แล้วก็จะมีการยื่นหนังสือสองฉบับ
เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
และนายยกรัฐมนตรีในการคัดค้านการนำข้าวหมู
ที่มีสารเร่งเนื้อแดงจากสหรัฐอเมริกาอีกด้วยนะครับ
อืมเขาบอกว่ามีรายงานออกมาว่า
บอกว่ารัฐบาลไทยก็ยังไม่ได้มีการตกลง

แล้วก็เครื่องในหมูจากสหรัฐอเมริกามา
แม้ว่าในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
จะมีการเจรจาหาบรือพูดคุยกัน

นำเข้าหมูเนื้อแดงจากสหรัฐก่อนนะฮะ
ถึงว่าทำไมหมูที่ตลาดแพงจังเลย

รู้นะครับเอาใจช่วยเกษตรกร
ใช่ฮะ คืออยากให้ราคาหน้าฟาร์มเนี่ยสูงขึ้นไปด้วยนะครับ เลี้ยงหมูนะฮะ ครับผม
ทีนี้ก็ต้องดูว่าข้อเรียกร้องต่างทางภาครัฐ
จะช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ ผมครับ